ได้ข่าวว่าคู่นี้เขาสงสัยว่าจิ้นกันหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเล่นซีรีส์ด้วยกัน

กลิ่นความรักจะโชยมาหรือเปล่านะคะ

ในความน่ารักแล้วก็นิสัยส่วนตัวของใบเฟิร์นด้วย
แล้วก็วินัยการทำงานของใบเฟิร์น

แต่ว่าจะลุ้นขนาดไหนเนี่ยไปฟังอนันดาเลยค่ะ
มันเป็นเด็กกวนโอ๊ยอะฮะ
มันเด็กหน้าตีฮะก็ต้องแกล้งมันบ้างฮะ
มันแกล้งผมตลอดไม่เห็นเหรอ
พอแบบหลับตาแวบหนึ่งมันก็มาถ่าย

เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ผมแค่ไม่เห็นมุมนั้นเอง

แต่กับคนอื่นไงแล้วก็แบบ

มีแฟนคลับเชียร์แบบให้แบบ

อย่าเลย
อย่าเลยให้น้องเขาอยู่ดีของเขา อย่าข้ามมา

ไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนมีสเปคอะไรขนาดนั้นนะครับ
แต่ถ้าถามว่าน้องเขาน่ารักไหมก็คือ